สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นนี้จะเจอกับเราสองคนอยู่กับใบตองและพลอยค่ะใช่แล้วค่ะ
บันเทิงวันนี้นะคะต้องอัปเดตกันหน่อยนี่คุณผู้ชมค่ะ
มันร้อนจริงเลยเรื่องของพี่หมื่นเนี่ยพี่หมื่นเนี่ย
เป็นแสนเป็นล้านแล้วนะไม่จบสักทีคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวก็มีสาวคนนั้นออกมาแฉเดี๋ยวก็มีปล่อยคลิปเดี๋ยวปล่อยภาพ
เดี๋ยวปล่อยแชทไลน์อะไรเยอะแยะอีลุงตุงนังไปหมดเลย
แล้วล่าสุดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่านี่เป็นการท้าทายอำนาจมืดของสาวลึกลับ
คู่กรณีพี่หมื่นโป๊ปหรือเปล่า หลังจากมีคอมเมนต์ท้าให้เผยหลักฐานเด็ด
ยืนยันว่าพี่หมื่นชวนไปดินเนอร์มาจริง
ล่าสุดนะคะจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขามีการอ้างว่า
สาวนิรนามส่งคลิปเสียงผู้หญิงคนหนึ่งสนทนากับชายคนหนึ่ง
ที่เสียงเนี่ยดิฉันฟังแล้วก็คล้ายอยู่นะคล้ายกับพี่หมื่นเขาว่าแบบนี้
มีการคุยกันนัดแนะกันไปทานข้าว ซึ่งเอาจริงนะที่ฉันฟังแล้วเนี่ย
มันก็เป็นการนัดไปกินข้าวเฉยคุณว่างไม่ว่างเจอกันไหมได้ไหมอะไรแบบนี้
มันไม่ได้ดูมีอะไรเกินเลยเลยนะคะแล้วหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมา
โอ้โหแฟนคลับเข้าถล่มเพจเจ๊มอยร้อยแปดยับเยินเลยค่ะ
ล่าสุดของล่าสุดเลยก็ตอนนี้มีแฮชแท็กแล้วเป็นแฮชแท็ก save โป๊ปแซ่บ
เทรนด์ทวิตเตอร์กันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เสียงของชายหนุ่มและหญิงสาวนิรนามที่เขาให้เราฟังเนี่ยเป็นยังไง

พอดีพรุ่งนี้รถมินิมาส่งอะ แล้วไม่ได้เหรอเจอไม่ได้เหรอ
พอดีรถส่งซ่อมไง แล้วพรุ่งนี้รถมินิมาส่งไงก็เลยน่าจะไม่ว่าง
ก็เลย ก็เลยจะไปกินข้าววันศุกร์ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ดูก่อนละกันนะวันศุกร์พี่มีงาน ไม่รู้ว่าจะเลิกกี่โมง
ได้ ถ้าวันศุกร์ได้ก็จะไปวันศุกร์นะ
ครับครับ ได้ โอเคครับสวัสดีครับ
ฟังดูดีแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ไม่ได้เห็นมีอะไรเลยนี่

แล้วเอาจริงพี่หมื่นเรากินข้าวไม่ได้เหรอคุณ
ไม่ได้มีอะไรเสียหายจากคลิปเสียงที่ปล่อยออกมา
คือต้องบอกว่าพี่หมื่นเนี่ยนะถูกปล่อยข่าวเกี่ยวพันกับผู้หญิงเนี่ยเยอะมาก
ไลน์บ้างล่ะ ภาพ ต่างๆ เอาล่าสุดคลิปเสียงที่ ละไม้คล้ายเหมือนกันนะ ภาพหลุด บ้าง ล่ะ เออ
ก็ไม่รู้ล่ะนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูอีกที
แต่จริงพี่หมื่นโป๊ปของเราเนี่ยเคยออกมาเคลียร์ก่อน
หน้านี้ทุกประเด็นแล้วรวมถึงบอกว่าไม่อยากจะเอาผิดสำหรับคนที่ปล่อยภาพปล่อยเสียงปล่อยอะไรออกมาแต่ไม่รู้ว่าปล่อยคลิปเสียงออกมาล่าสุดนี้เนี่ยพี่หมื่นโป๊ปจะว่ายังไง เออเนี่ยเหมือนลายข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้เขาบอกส่งมาล่าสุดแล้วก็ไม่รู้ว่าที่เขียนชื่อเนี่ยจริงหรือเปล่าไง ใช่เราก็ไม่รู้ได้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใช่พี่โป๊ปตัวจริงหรือเปล่า